มาดูกันต่อเมื่อวานนี้ไปเจอคุณเนมประการค่ะ

คือป่วยแล้วคือลูกเล็กเนี่ยเพิ่งคลอดได้ไม่นานเนี่ยค่ะ

จะพาลูกไปเที่ยวคลุกคลี
อยู่กับธรรมชาติค่ะแล้วก็ที่สำคัญ
ตอนนี้วางแผนเกี่ยวกับเรื่องที่เรียนของลูกแล้วนะ
สมัยนี้มันต้องตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
อัปเดตทั้งหมดกับคุณเนมปลาการเลยค่ะ

ก็คือหายหายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เราอาจจะ ไม่ได้ให้ความสนใจ

หรือว่าให้ลูกเขาเหมือนแบบย่อยอาหารได้มากเพียงพอ
แต่ตอนนี้ปกติแล้วเราแบบเป็นประสบการณ์
บทเรียนที่ทำให้เราแบบ ต้องระวังมากขึ้น

จะพาลูกไปไปจิ้มทรายครั้งแรก

ที่แบบพยายามคุยกันว่าเอ๊ะเราจะไป